คุณผู้ชมครับมีความคืบหน้ากรณีที่ครอบครัวและญาติของนักธุรกิจชายชาวเยอรมัน
หายตัวปริศนาวันนี้เข้าสู่วันที่ห้าแล้วคือผู้ชายคนนี้
แล้วเขาก็มีการประกาศด้วยนะครับว่าถ้าใครเจอเบาะแสนะ
คือเขาหายไปพร้อมทั้งรถหรูของเขา
ถ้าเจอรถเนี่ยก็จะมีการให้รางวัลมอบรางวัลให้หนึ่งแสน
และถ้าหากว่าเจอตัวของนายฮันส์นักธุรกิจชาวเยอรมนีคนเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับ
เจอแล้วแล้วเขายังรอดปลอดภัยก็จะมอบเงินรางวัลสูงถึงสามล้านบาท

แล้วก็ให้เบาะแสอะไรต่างสามารถแจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บอกข้อมูลกับทางตำรวจได้ล่าสุดเนี่ยนะครับวันนี้เจอรถเบนส์แล้ว
แต่มันมีอะไรแปลกที่ตำรวจไปตรวจเจอด้วยส่วนคนยังไม่เจอนะฮะ
คุณผู้ชมและคุณขวัญครับ ดูภาพเขาชัดๆอีกสักครั้ง
นักธุรกิจคนที่กำลังตามหาชื่อว่าในฮันส์ปีเตอร์แรนเตอร์มัก
เป็นชาวเยอรมนีอายุ หกสิบสอง ปีคนนี้ครับ จับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ก็พูดง่ายว่าเป็นเศรษฐีคนหนึ่งแหละครับ
หายออกไปจากบ้านพักในพื้นที่บางละมุงชนบุรี
พร้อมกับรถเบนซ์หรูของเขาตั้งแต่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้ก็มีเบาะแสว่าหลังจากที่นายฮันส์หายตัวลึกลับได้สองวัน
ญาติพยายามโทรหาเป็นระยะระยะ กระทั่งโทรศัพท์มือถือเนี่ยถูก เปิดเครื่อง
และไม่มีคนรับสายนะ หลังจากนั้นโทรศัพท์ปิดเครื่องไป
แล้วตำรวจไปเช็คข้อมูลจากเบสสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
เครือข่ายผู้ให้บริการพบว่าไปโผล่อยู่จังหวัดสะแก้วนะครับ
นี่คือเช็คจากสัญญาณโทรศัพท์นะ แล้วก็อยู่ระหว่างการประสาน
เพื่อค้นหาขอข้อมูลเพิ่มเติม
ภรรยาของนายฮันส์เนี่ยชื่อว่าคุณพิรยาหรือว่าคุณปาร์ตี้
แจ้งความกับตำรวจบอกว่าสามีของเธอเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
แล้วจู่หายตัวปริศนาไป
ออกไปคุยกับนายหน้าชาวต่างชาติก่อนหน้านั้น

ไปคุยเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินที่เกาะสมุย
สุราษฎร์ธานี มูลค่าหลายร้อยล้านบาทนะครับ
พอไปไล่เช็คกล้องวงจรปิดเกือบเกือบเที่ยงสี่กรกฎาคม

ในฮันส์เนี่ยนะฮะไปคุยธุระที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในซอยทุ่งกลมตานหมัน
จากนั้นเข้าไปนั่งคุยกับชายสวมเสื้อสีดำ

นี่ฮะ ตอนที่เขาเข้ามานั่งคุยนะ
เวลาในวงจรปิดอาจจะไม่ตรงกับช่วงเวลาที่ผมได้เล่าไป
แต่อันนี้คือข้อมูลที่ตำรวจไล่เช็คไทม์ไลน์จาก
ครอบครัวแล้วก็ญาติของผู้สูญหายปริศนาแล้วเนี่ยนะครับ
ตอนนั่งคุยตรงนี้เนี่ยก็ท่าทางสบาย

ทั้งคู่ก็ย้ายเข้าไปนั่งภายในร้าน
จากบริเวณด้านนอกร้านนะเห็นไหมฮะในหันลุกไปแล้ว

และสักพักหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ลุกตามเข้าไป
เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
เที่ยงสามสิบเจ็ดนาทีในฮันส์เนี่ยออกมาขึ้นรถ
รถของเขาที่จอดอยู่รถเบนส์ใช่ไหมครับ
ขับรถผ่านแยกชัยพฤกษ์สุขุมวิทมุ่งหน้าลงชายหาดจอมเทียน
วงจรปิดนี้เป็นภาพสุดท้าย
จากนั้นก็ไม่มีใครเจอในฮันส์อีก

เป็นที่มาของการประกาศตามหาทั้งคนและรถ
ถ้าเจอรถได้หนึ่งแสนถ้าเจอคนได้สามล้าน
แล้วก็หวังว่าจะเจอตัวอย่างปลอดภัยเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเจอรถเบนซ์คันนี้แล้วนะครับ
รถเบนส์คันที่ตามหาไปจอดทิ้งเอาไว้ที่ลานจอดรถชั่วคราว
โดแห่งหนึ่งซอยเขาน้อยที่บังละมุงชนบุรี
ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนภูทรภาคสองบอกว่า
กำชับให้พิสูจน์หลักฐานตรวจหาหลักฐาน
ลายนิ้วมือแฝงอย่างละเอียดทั้งในรถนอกรถ
พบว่ารถเบนส์คันนี้ครับน่าจะ
น่าจะมีเจตนาทำลายหลักฐานจากใครบางคนหรือบางกลุ่ม
หรือไม่อย่างไร ทำให้ตอนนี้ตำรวจบอกเลยนะครับว่าในทางคดี
มีแนวโน้มเริ่มส่งสัญญาณไปในทิศทางที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
ฮันส์นั้นการหายตัวครั้งนี้หายตัวแบบผิดปกติ
แล้วภายในรถพบว่ามีการนำน้ำยาคล้ายกับพวกน้ำหล่อเย็น
น้ำยาล้างห้องน้ำ เอามาราดเอามาเท
เนี่ยครับบริเวณนอกรถบริเวณในรถ
เบาะที่นั่งพวงมาลัยคนขับจะเห็นคราบแบบนี้

เขาพยายามจะทำลายอะไรคะรอยนิ้วมือหรืออะไรต่างเหรอคุณคิง
ไม่แน่ใจต้องรอการตรวจสอบแต่เขาบอกว่ามันเป็นการเอาน้ำยาบางอย่าง
เทมาราดมารดตรงจุดนี้เบาะที่นั่งด้านหน้าด้านหลัง
คอนโซลพวงมาลัยเกียร์ภายในตัวรถเป็นคราบรอยด่างนี่เห็นไหมฮะ
คราบรอยด่างเนี่ย เห็นหมดเลยอะ
นี่ครับน้ำยามันไปกัดต้องการจะทำลายรอยนิ้วมือหรือเปล่า
ตั้งข้อสงสัยเอาไว้แต่ตำรวจและพิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ภายในช่องเก็บของหลังรถไปเปิดดูปรากฏว่าเจอรองเท้าแตะแค่หนึ่งคู่
แล้วมีเอกสารบางอย่างอยู่ในซองสีเขียวนะครับ
แม่ค้าขายอาหารแถวนั้นใกล้ๆกันกับจุดที่รถเบนซ์เขามาจอดตรงนี้
บอกว่าเห็นรถเบ้นคันนั้นมาจอดตั้งแต่ช่วงบ่ายสามวันที่แล้ว
จากนั้นมีผู้หญิงสองคนหนึ่งในสองสูงประมาณสักร้อยห้าสิบห้า ร้อยหกสิบ ผิวคล้ำๆหน่อย
ลงมาจากรถแล้วเดินออกมาที่ถนน
ไม่ใช่แค่แม่ค้าเห็นพ่อค้าไก่ย่างแถวนั้นก็เห็นเช่นเดียวกัน

มีสองคนค่ะแล้วเขาจอดเขาจอดตรงเนี้ยเขาจอดตรงนี้เขา ร้านไอ้ร้านไก่เขาเดินมา
เขายังบอกว่าเข้ารถคันนี้ทำไมมาจอดดูอะไรคะดูอะไรคะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ไม่ได้สนใจแล้วก็เดินเข้าขับรถเข้าไปแล้วก็
คือแบบเหมือนเขาคุยกันอะเขาคุยกันอย่างนี้
แต่นี่ก็ไม่ได้สังเกตแบบนั้นไงคือปกติก็จะมีรถมาจอดบ้าง
เพราะบอสเป็นคนที่นิสัยที่แบบจอดรถขวางทางเขาไง
ก็เขาจะแบบมาสะกิดว่าเปิดรถหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เปิดทางให้เขาหน่อยเขาจะไปเหมือนรถตู้รถอะไรอย่างนี้
แต่ วันสุดท้ายที่พวกหนูเห็นคือเขาจอดตรงนั้น
แล้วก็มาไม่รู้ว่ารถจะจอดตรงนี้อีก
จอดมากี่วันแล้ว สามแล้วนะสามวันนี้
นี่เป็นข้อมูลจากแม่ค้าแถวนั้นนะครับที่เขาเห็นว่ามีรถหรูเนี่ยมาจอด
ตั้งแต่ประมาณสามวันที่แล้วแล้วก็มีผู้หญิงสองคนด้วยลงมาจากรถ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบต่อแล้วล่ะครับต้องไปไล่เช็คภาพวงจรปิดเพิ่มเติม

มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ห้าสิบสี่ ปีครับเป็นนายหน้า
ให้คำยืนยันบอกว่า สี่ กรกฎาคมได้มีการพูดคุยกับนายฮันส์
เรื่องซื้อขายบ้านพักภูวิลล่าที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
และที่ดินสนามมวยย่านซอยทุ่งกลมตาลหมันอำเภอบังละมุงจังหวัดชลบุรีจริงๆ
แต่ตัวของนายฮันส์นั้นเขาสนใจแต่เรื่องที่ดินสนามมวย
ไม่ได้สนใจบ้านพักภูวิลล่าที่เกาะสมุย
พอคุยได้ข้อสรุปในเบื้องต้นประมาณนี้ก็แยกย้ายกันไป
เธอเองก็ไม่รู้ว่าในฮันส์เนี่ยนะฮะขับรถตามหลังมา
จากนั้นตำรวจก็ได้ไปเชิญตัวเธอมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
เป็นผู้หญิงนะครับอายุห้าสิบสี่ปีสำหรับนายหน้าคนนี้ที่มาให้ข้อมูล
ขณะที่ลูกชายของนายฮันส์นั้นได้เดินทางมายังจุดที่เจอรถเบนซ์แล้ว เพื่อยืนยันกับตำรวจว่าเป็นรถของคุณพ่อจริง ๆ หรือเปล่า หลังจากนั้นก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบและขยาย
ต่อไป เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะรีบรายงานให้ทราบทันทีนะครับขอให้เจอตัวในฮันส์และขอให้ยังปลอดภัยอยู่นะ ฮะ ค่ะใช่ ค่ะ